ทำใจในการที่จะเข้าใจลำบากมากค่ะยิงกันในงานกระถิ่นเลยนะคะ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายมีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยเชิญค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นคลิปความโกลาหลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาในงานกฐินวัดวงสวรรค์หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลหันตะเภาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พบมีคนถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลย
ใช้คำว่าพลุนได้ไหมหกกไก่ทถุงสี่สามหนึ่งหนึ่งกรุงเทพจอดอยู่ด้วยนะคะ
บริเวณกระจกข้างคนขับมีร่องรอยถูกกระสุนปืนยิงทะลุเข้าไปในตัวรถแบบนี้ค่ะ
เจ็ดนัดด้วยกันนะครับทีนี้ไปตรวจสอบเบาะคนขับไปพบร่างของนายขวัญชัยทองคำ
อายุสามสิบห้าปีตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายค่ะเสียชีวิตนะคะเสียชีวิตส่วนเบาะหลังฝั่งคนขับค่ะ
ไปพบนายคมสรรเสนารายอายุสามสิบห้าปีคมสรรเนี่ยถูกยิงที่สะโพกได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็พลเมืองดีในงานกระถิ่นเนี่ยรีบนำตัวนายคมสรรคนนี้ส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตรวจสอบโดยรอบจุดเกิดเหตุไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เกลือนเลยนะคะ
นี่ค่ะตำรวจต้องการพื้นที่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปก่อนนะคะ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆทีนี้ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าคนที่ก่อเหตุ ครับ
เป็นผู้ชายรูปภัณฑ์สันธารคือรูปร่างผอมผิวขาวแล้วไม่ปิดบังใบหน้าด้วยนะ
อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ได้เดินตามรถของผู้ตายมาจากนั้นก็เปิดฉากเลยค่ะ
จ่อยิงแล้วพฤติกรรมคือคนที่เห็นในการบอกว่าจ่อยิงลักษณะคือใจเย็นมาก
หลายต่อหลายนัดนะคะ จากนั้นคนร้ายวิ่งหนีไปฝั่งตรงข้ามไปขึ้นรถยนต์มัสด้าสีเทาทะเบียนป้ายแดงนะคะ
จอดติดเครื่องรอรับคนร้ายแบบนี้นะคะ
คือเหมือนไม่ได้เกรงกลัวว่ามีคนกลัวจะโดนใคร

ที่น้องปุ้ยเล่าพฤติการมาเนี่ยนะ
เตรียมการมาอย่างดี ครับ สองมาดักรอและมีเป้าหมายชัดเจน
ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการที่พี่เบิร์ตวิเคราะห์ไป
ถ้าเกิดว่าจับตัวได้แน่นอนเลยฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนคือตระเตรียมมานะคะทีนี้เราไปถาม
แฟนสาวของนายขวัญชัยผู้ตายเล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุตนเองนั่งอยู่ด้านหน้ากับผู้ตาย
มีเพื่อนนั่งอยู่เบาะหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตนเองคิดว่าเป็นประทัดเพราะในงานกระถิ่นไง
คิดว่าคนจุดประทัดนะคะแล้วปรากฏว่าจังหวะที่หันไปมอง
แฟนของตัวเองคือผู้ตายในขวัญชัยเนี่ย

เลือดไหลเต็มตัวเลยนะคะแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนปมเหตุเนี่ยแฟนของคุณขวัญชัยผู้ตาย

ทีนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจสพวังน้อยแล้วค่ะ
ต้องลงพื้นที่หาข่าวแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่คนร้ายใช้หลบหนีแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ
ตื่นกันทั้งวัดเลยนะเห็นไหมจังหวะที่เสียงปืนดังอะ